ศรีสะเกดกันก่อนเลยนะคะมีหนุ่มศรีสะเกด
เขานำคลิปคลิปหนึ่งค่ะมาโพสต์ตรงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจมาก
มีพระสงฆ์สามรูปไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระปลอมหรือเปล่า
ลักษณะพฤติกรรมพฤติการเนี่ยแหมมันน่าช่างสงสัยเหลือเกิน
ถามว่าทำไมเพราะว่าหนึ่งไป
บิณฑบาตแบบนี้ค่ะไปกดดันกดดันหน้าบ้านชาวบ้านเขาแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้มีคลิปอันนี้ที่นำให้ดูเนี่ยเป็นภาพนิ่งนะคะไปกดดันชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วถามว่าทำไม
ก็บินทบาทปกติไม่ใช่นะ
บินทบาทปกติเนี่ยคือต้องมาเช้าตรู่
แต่นี่เขามาสายไปแล้วค่ะไม่สายไม่มา
ที่สำคัญคุณเชื่อไหมอาหารไม่รับรับปัจจัยเป็นเงินเท่านั้น

นั่นสิคะหลังจากที่เกิดภาพนี้ออกมาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพูดคุยสอบถามชาวบ้าน
หลายคนในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกดนะคะ
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละค่ะบอกว่าพบพระลักษณะเดียวแบบนี้

ถ้าไม่ใช่ช่วงสายไม่มานะ
คือปกติพระเนี่ยต้องมาเช้าตรู่ใช่ไหม
เหมือนพระทั่วไปนี่ไม่ใช่นะที่สำคัญเนี่ย
เลือกด้วยเลือกรับเฉพาะเงินสด
ไม่รับอาหารเป็นเช็คเนี่ยรับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจภูทรกันทราลมจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนแล้วก็บอกว่าพบพระสงฆ์สามรูป
คล้ายกับที่มีการนำภาพมาโพสต์ในโลกออนไลน์
ตำรวจเขาก็เลยมีการสั่งการให้ชุดสายตรวจ
ตำรวจจราจรลงพื้นที่ก็ไปพบจริงนะ
พอลงพื้นที่ไปพบพระสงฆ์สามรูปกำลังบินทบาทอยู่เลยค่ะ
กำลังบินทบาทกับประชาชนในพื้นที่
ซึ่งก็ตรงกับที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ก็เลยแสดงตัวเข้าขอตรวจค้นพระสงฆ์ทั้งสามรูป
มีเอกสารแสดงเฉพาะเป็นของประเทศกัมพูชา

ไม่มีเอกสารการเข้ามาในประเทศไทย
ก็เลยมีการเชิญตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ศรีสะเกดรับตัวไปดำเนินการ
เพื่อส่งตัวผลักดันออกนอกประเทศต่อไป
เอาล่ะต้องขอบคุณนะคะหนุ่มศรีสะเกดที่คอยตั้งข้อสังเกตนะคะ
ถ่ายคลิปถ่ายภาพภาพนิ่งแบบนี้เอามาโพสต์ลงในออนไลน์
คุณคิดดูนะว่าเป็นแค่การรีดไถเบื้องต้น
ถ้าเกิดว่ามันหนักกว่านี้ไปก่อเหตุอาทยากรรมเนี่ย

เชื่อว่าบ้านหลายบ้านแถวระแวกนั้นเขาน่าจะโดนเหมือนกันนะ
แต่ว่านุ่มคนนี้เป็นคนเปิดประเด็นจนนำมาสู่การจับกลุ่มนะคะ